มาเตือนภัยนักเสี่ยงโชคกันหน่อย
ใครที่ชอบซื้อลอตเตอรี่ที่เป็นชุด

เกิดขึ้นกับชาวบ้านที่นครราชศรีมา
คือซื้อลอตเตอรี่มาเป็นชุดเนี่ยนะคะแล้วก็ซื้อมาจากพ่อค้าซึ่งเป็นเด็กประมาณอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีเท่านั้นเอง
พอซื้อไปก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเพราะว่าเห็นเป็นเลขที่ชอบในใบหน้าก็โอเคแล้ว
แต่ปรากฏว่าพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยมีเหมือนกับเพื่อนอยากจะมาขอแบ่ง เลขเดียวกัน อา
ปรากฏว่าพอเปิดออกมาหยิบจะให้อ้าวมันเป็นงวดของงวดเดือนที่แล้วอะ

ใช่คือที่ซื้อมาล่าสุดนี้คือ สิบหก ธันวานะคะ ที่กำลังจะลุ้น
แต่ปรากฏว่าอีกสองใบที่มันสอดมาด้วยเนี่ยมันเป็นของเดือนพฤศจิกายน
เขาบอกว่ายังดีที่ลอตเตอรี่นี้ไม่ถูกรางวัลไม่เช่นนั้นเจ็บใจซ้ำสอง
ถ้ามันถูกรางวัลแล้วคุณคิดดูสิคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หกตำบลห้วยยางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
ผู้เสียหายคือนางแพร่ดาวกลาง
ก็เล่าให้ฟังว่า สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองขับรถไปทำธุระที่ตัวอำเภอบัวใหญ่
เห็นมีเด็กชายอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปีมาเร่ขายลอตเตอรี่

ก็สงสารค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อเอาไว้
ก็เลือกเลขท้ายที่ชื่นชอบเอาไว้ราคาสองใบเนี่ยสองร้อยบาท
จากนั้นญาติที่ติดรถไปทำธุระด้วยกันต้องการเลขท้ายตัวเดียวกัน

แต่พอหยิบลอตเตอรี่มาดูปรากฏว่าถูกสอดไส้ลอตเตอรี่เก่าค่ะ
ซึ่งเป็นลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ก็เลยวนรถกลับมาตรงจุดที่ซื้อลอตเตอรี่
แต่ปรากฏว่าไม่พบตัวเด็กชายที่เร่ขายลอตเตอรี่แล้วเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้
มีหนึ่งพฤศจิกายนด้วยมีสิบหกธันวาคมด้วยมีสิบหกพฤศจิกายนด้วยนะคะ
คนละงวดกันหมดเลยสามใบเอาฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
แล้วตอนซื้อได้ดูวันที่ไหมหรือว่าดูแค่เลขอย่างเดียว เบิ่งแตะเลขเด้ไอ้ตัวน้อยกับเบิ่งแตะเลขเบิ่งแตะเลขหนึ่งศูนย์นั่นแหละเบิ่งแตะเลขกับว่าได้สนใจ
เบิ่งว่านั่นเบิ่งแต่ว่าเจ้าของมักเลขสิบก็เอาเอาสิบเลย เราปกติเวลาดู
บิ่งแตะเลขท้ายที่มักมักตัวใดก็เอาตัว
วันหลังเนี่ยถ้าจะซื้อลอตเตอรี่แบบนี้ดูวันที่กันด้วยนะคะ
แพร่ผู้เสียหายเนี่ยก็บอกว่ายังไงเนี่ยรอบครอบกันหน่อยนะ
อย่าดูแต่เลขอย่างเดียวนะเหมือนกับเธอนะคะ
งั้นเดี๋ยวจะพลาดให้ดูวันที่ประจำงวดให้ดี
โดยเฉพาะเลขรวมชุดที่มีลอตเตอรี่ซ้อนกันหลายใบเนี่ย
ดูว่าเลขตรงกันทุกใบหรือเปล่า

และยิ่งเสียดายคูณสองเลยถ้าหากถูกรางวัลขึ้นมาจริงๆนะคะ
แล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่งวดนี้นะ